คุณผู้ชมฮะที่ระยองมีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
ว่าคนที่นั่งมาในรถบรรทุกหกล้อ
ทำไมเหมือนปลาอะไรบางอย่างใส่รถคันอื่น

และไอ้ที่ปลาไปใส่รถคันอื่นมันคือประทัดยักษ์หรือเปล่า

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือรถคันที่ถ่ายคลิป
เขาเห็นท่าไม่ดีเกิดเหตุตั้งแต่นู่นกลางสะพานตรงนั้นแล้ว
เขาก็เลยชะลอดูซิคนที่นั่งมาเนี่ย
เขาปลาอะไรใส่รถคันอื่นได้ยินเสียงปึ๊กไหมครับ

แต่ว่าอาจจะเห็นภาพจังหวะการปลาไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะคะ
มันอาจจะไม่ได้เป็นเสียงตุ้มอะไรอย่างนี้นะแต่เป็นเสียงปึ๊กอย่างนี้ฮะ
คนนี้เขาก็เลยขับรถตามกัน
แล้วก็ไปดูซิว่าก่อพฤติกรรมแบบนี้กับรถคันอื่นอีกหรือเปล่านะครับ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสาย สามสิบหก ใกล้กับห้างเซ็นทรัลระยองนะฮะ
ระหว่างที่รถคันนี้ที่เป็นตู้ทึบเนี่ยนะฮะ
และเห็นไหมฮะคนนั่งฝั่งผู้โดยสารเสื้อเหลืองเนี่ย
เหมือนจะยื่นมืออะไรปลาอะไรออกมาจากรถตลอดทางเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าทำแบบนี้เพราะอะไร
โดยคนถ่ายคลิปนะฮะก็คือพี่รังสรรแสนสุขนะฮะ
บอกว่าได้ยินเสียงประทัดสองสามครั้ง
ก็พยายามมองหาต้นเสียงนะประทัดมันมาจากไหน

จนเจอรถหกล้อคันนี้คนนั่งมีพฤติกรรมแปลก

ก็เป็นห่วงว่าความคึกขนองของคนนั่งรถคันนี้

เขาตกใจไปชนคนอื่นอีกนะฮะ

จุดประทัดโยนออกนอกรถตลอดทาง
มันไม่ได้มีนัดเดียวโยนเรื่อยหลายนัดนะฮะ
ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะเขาจุดทำไม
ถ้าเราได้ยินแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเนี่ยโอเค

ครับอันนี้คือเขาโยนโอนไปเรื่อย
โยนไปเรื่อยโยนใส่รถใครใครเห็นใครก็โยนไปเรื่อยเลยใช่ไหมใช่
อย่างนี้ก็ถือว่าเขาคึกขนองนะพี่เน
ใช่ใช่แล้วก็ถ้าสมมุติว่าไปโดนรถ
ไปโดนกระจกไปโดนอะไรเนี่ยผมว่าน่าจะเกิดความเสียหายนะ
ที่ที่เสียสุดคือกลัวโชนเข้าปั๊มน้ำมัน

นักข่าวของเราก็ตระเวนไปหาเลยนะ
ไปตามหาชาวบ้านที่ได้เห็นไหมพฤติกรรมของรถตู้ทึบคันนี้
ชาวบ้านบอกโอ้ได้ข่าวมาเขาแชร์กันในโลกโซเชียลนะ
ตอนนี้ชาวบ้านก็ภาวะเหมือนกันไม่รู้จะปลาใส่เราเมื่อไหร่นะครับ

แล้วก็มีชาวระยองแสงความคิดเห็นจำนวนมากเลย
ขอให้ตำรวจเร่งตามตัวมาดำเนินคดี
ไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนร่วมทางที่ไหนอีกนะครับ
เห็นทะเบียนชัดเจนและอยากจะรู้นะที่เขาปลาลงมาจริง
เพื่ออะไรนะฮะประทัดยักษ์อะไรเหล่านี้นะฮะ